เพิ่งได้มีโอกาสก่อนคือแกป่วยแกก็มาทำให้ทางช่องอยู่ก็

พี่ชอตทำ รถเมย์เล่นละครกับแกอยู่ตอนนี้เลย
เดี๋ยวก็คงมีใครไปกำกับต่อให้แหละ

หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับที่คุณจักรีนนะครับอยู่ที่วัดนาคปรกภาษีเจริญ
ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้ลูกเขาก็เป็นลูกสวยสองคนเลยเนาะ
ลูกเขาก็ลงแบบว่าก ลับมายัง เข้าแล้วมานะฮะ
เกาหลีแล้วใช่ไหม โอเคครับตอนนี้ไปพบกับทางคุณแจ๊กกะลีนนะฮะที่วัดนาคปรกนะครับ
คนแน่นเอียดเลย ค่ะพี่มดดำนะคะพี่หนุ่มนะคะรวมไปถึงพี่ม้าออนภาด้วยนะคะ
ตอนนี้แจ๊กกะลีนนะคะก็อยู่ที่นี่เลยค่ะวัดนาคปลกนะคะด้านหลังค่ะ
เป็นบรรยากาศงานสวดอภิษฐรรมศพนะคะของพี่ตัวสรัญยูค่ะคุณผู้ชม
นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะมีศิลปินดาราที่รักพี่ตัวนะคะ
มาร่วมงานไว้อะไรค่ะเป็นครั้งสุดท้ายมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะเมื่อสักครู่กับพี่แดงธัญญาค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าแบบเพื่อนเนี่ยไปเดินทางไปแล้วค่ะ
อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะก็พี่รถเมย์ค่ะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้ฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของพี่เปิ้ลหัทยานะคะ
แล้วก็พี่เอกธเนศนั่นเองนะคะซึ่งเป็นพี่ชายนะคะของ พี่ตัวค่ะ
บรรยากาศในวันนี้นะคะเดี๋ยวแจ๊กกะลีนจะเล่าให้ฟังนะคะ
ในช่วงกลางวันนะคะก็มีการเคลื่อนร่างนะคะมาที่สาราเศรษฐีนะคะ
วัดนาคปรกค่ะ ซึ่งนะคะนี่บรรยากาศด้านหลังนะคะ
ก็มาในช่วงเวลาสามโมงแล้วก็สี่โมงเย็นมีการรดน้ำศพนะคะ
และตอนนี้ก็อยู่กับคุณเติ้ลนะคะ เติ้ลตะวัน สวัสดีค่ะครับ สวัสดีครับ
นี่สดๆเลยค่ะกับรายการข่าวใส่ไข่
อย่างที่ทราบกันเนาะเติ้ ลแบบโพสต์ข้อความ ที่แบบระลึกถึงพี่ตัวยังไงบ้างคะ ครับครับ ก็เอ่ออย่างที่บอกครับก็คือ ผม มีเขาเป็นเหมือนทั้งพ่อแล้ว
แล้วต่อมาอีกหลายเรื่องแล้วก็เราก็แอบมอง
แล้วก็เก็บคำสอนของเขา มาปรับใช้ในงานของเรา
ก็คือเรียกว่างานของผมในปัจจุบันเนี่ยแรงบันดาลใจผมว่าเกิน เจ็ดสิบ

วิธีการกำกับวิธีการบอก มุมมอง ในการในการเข้าถึงตัวละครเวลากำกับ
เงี้ยครับอืม เห็นบอกว่าก็ช็อกเหมือนกันเพราะว่า มันกระทันหันมาก ช็อกมาก
ช็อกมากเพราะว่าคืออาโต้เขาเป็นคนเขาเป็นคนเข้มแข็งนะ
แล้วเขาก็ไม่อยากให้ใครเห็นเขาในวันที่เขาแย่หรือวันที่เขาสุขภาพป่วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่มีใครรู้เลย คนที่สนิท ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้ว่าตัวป่วยเราไม่รู้เรื่องเลยจนจนเมื่อวานนี้คือเรากำกับละครอยู่
แล้วเราก็เราก็เห็นข้อความมาเราก็ไม่เชื่อว่าว่านี่มันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างนี้
มันไม่เชื่อเลยครับจนจนพอหลังจากสามทุ่มไปแล้วข่าวเริ่มออกเยอะ
ตัวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องแบบไปตรวจให้ละเอียดขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันแล้วเราก็เจ็บใจตัวเองว่า
คือเราเราบอกว่าเราจะคุยกันกับตัวว่า
เราจะไปหาพาหลานไปหาพาเมียไปหา

ในบางช่วงบางตอนค่ะ จริงๆพูดตามตรงว่าเราไม่ได้คิดว่า
จะจะไป ทันหัน ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดก็เลย ยังคุยกันเลยว่าวาง อืมอืม

ชอบโทร ก็หนุนเรียนจบแล้วเออหนุนจะมาช่วยอะไรพ่อก็
ยังไม่ได้คิดไม่ได้ มันกระทันหัน หลังจากนี้จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวคนใหม่ ต้องยังไงบ้างคะ
จริงแล้วพี่ว่าพี่ก็พร้อมนะเรื่องของการทำงานหนัก
ก็ พร้อมที่จะลุยงาน สภาวะจิตใจอาจจะมีบ้าง
มันก็มันก็มีบ้างที่แบบเออบางทีเราก็รู้สึก เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยทำไมเฮ้ยมันจริงเหรอมันมันมีบ้าง แต่ก็ ถือว่าเร็วเกินไปไหมคะ
คือคุณหมอก็เคยพูดแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่ายาตัวแรกที่ฉีดไปหกเข็มอะโต้ตอบได้ดีเขาก็จะเปลี่ยน
พอพอคุมเรื่องตับได้ดีก็ลองเปลี่ยนไปว่ายาตัวใหม่เนี่ยจะคุมเรื่องกระดูกกับปอดเพราะเอิญยาตัวที่สองอาจจะไม่ค่อยเข้ากับพี่ตัวเท่าไหร่มันก็เลยมี การแกว่งการแกว่งไปแกว่ง ค่ะ
และเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะที่เรา ได้เพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยพี่เปิ้ลก็สู้ผอมลงนะคะ ก็ดูแลงานในส่วนตรงนี้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ ก็หลายๆคนนะคะมาให้กำลังใจมากมายเลยค่ะ
วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะฌาปนกิจศพนะคะ
ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะนะคะ ทางทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความไว้อาลัยด้วยละกันนะคะ
ส่วนใครหลายคนนะคะถามว่าเจ้าภาพมีใครกันบ้างนะคะ
ก็คืนแรกนะคะก็เจ้าภาพนะคะก็จะเป็นคนในครอบครัวค่ะ
ยังไงนะคะก็คุณตัวสรรยูนะคะพ่อค้าวในมนต์รักลูกทุ่งค่ะ
ก็จะยังอยู่ในใจแฟนละครคนไทยทั้งประเทศนะคะ
และนี่ค่ะ คือ บรรยากาศ สดๆเลย นะคะที่เราได้ ชมกันนะคะเท ญาติธรรมได้มาฟังธรรมะ
จากการสวดพระอภิธรรมศพนะคะของพี่ตัวสรรยู
พระเอกในดวงใจนะคะของแฟนละครทั้งประเทศเลยค่ะ
นะคะแล้วก็คาดว่านะคะตลอดทั้งคืนนี้นะคะ
ก็คงจะมีศิลปินหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่เคยร่วมงานกับพี่ตัวเนี่ยค่ะ
เดินทางมาไว้อะไรค่ะ และนี่แหละค่ะ
ก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้พี่หนุ่มกัญชัยนะคะมดดำ
รายงานจากวัดนาคปรกภาษีเจริญค่ะ ค่ะ

แม่เขาก็แบบว่าฝากฝังไง
บอกว่าอันนี้พอไปแล้วก็ไปติดต่อกันนะ

มาดูแลป้านางก็มาดู
เป็นนางแบบอยู่ที่นู่น ลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่นั่นน้องหนังใช่ไหมคะเขาเรียนอยู่ที่นั่นโอ้โหภาษาเกาหลีนี่เป็นน้ำเลยนะ แล้วก็อยู่
มาวันหนึ่งนางก็ไปเป็นนางแบบค่ะ
นางก็ไปได้ถ่ายงานของเกาหลีเยอะมากนะ

ไปเจอนางมีอยู่ครั้งหนึ่งบินกลับมาพร้อมกัน

แต่ว่าก็ยังอยู่ใช่ไหม
เพราะมันยังกลับมาไม่ได้ใช่ไหม

ไม่ได้เหรอ น่าจะกลับมาแล้วนะ ไม่รู้กลับมาหรือยังไม่ เขา

เขาเข้มแข็งแล้วอะไรอย่างนี้

คือเขาบอกว่าหลังน้องหนัง

อย่างที่บอกว่าแฝดน้องลูกสาวของพี่ตัวเนี่ย
โพสต์ครั้งแรกในไอจีส่วนตัวของเขา
หลังจากที่สูญเสียคุณพ่อสุดอาลัยเนี่ย

ขณะที่พ่อหอมหอมแก้มลูกเขา

แล้วก็บอกว่าหนูภูมิใจ
ที่ได้เกิดเป็นลูก

เปิ้ลเขาก็บอกว่าล่ำลา

ดงว่ายังอยู่ที่นู่นใช่ไหม